คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของการจับกลุ่มเสพยาเสพติด
คือไปจับที่บ้านพักของเจ้าหน้าที่ป่าไม้อันนี้ตกใจละหนึ่ง
สิ่งที่ตกใจสองคืออยู่หน้าจอค่ะดูสิคะนี่คือเหมือนกับคลังแสงอะ
อาวุธสงครามทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม เยอะมากคือมีทั้งเรื่องของยาเสพติดมาหนึ่งแล้ว
เรื่องของอาวุธต่างเหล่านี้มาสองแล้วเรื่องของการค้าขายยา
ตำรวจสพเอราวันเนี่ยนำโดยพันธุ์ตำรวจโทนัทยาทองจันทร์
ผู้กำกับที่สภ.เอราวัณที่จังหวัดเลยเนี่ยไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ที่เขาเสพยาเสพติด
แล้วก็ลักลอบครอบครองอาวุธสงครามนะคะ
คือสืบทราบว่ามาพักที่ห้องพัก
เลขที่สี่ในสำนักงานป่าไม้เอราวัณเนี่ยแหละค่ะ

ทำไมเขามาอยู่ในบ้านพักของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้
เพราะว่าถ้าฟังข่าวตอนนี้นึกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ป่าไม้ค้ายาซะเองหรือเปล่า

คือจากการตรวจสอบเบื้องต้นคนที่ถูกจับที่เขาเสพยา
ชื่อว่านายเอกชัยตั้งสมบูรณ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวเนี่ยนะ

พอไปค้นในห้องเนี่ยเจอยาเสพติดเจออาวุธสงคราม
ดูอาวุธสงครามสิคะโอ้โหเพียบจริงนะ
ปืนสั้นกระสุนปืนเสื้อกรอกกันกระสุน
แล้วก็ยาบ้าอีก๑๐๘เม็ดยาไอซ์รวมน้ำหนักอีก สี่จุดหนึ่งแปด กรัมนะ
ยาบ้า๑๘๐เมตรนะคะแล้วก็ยาไอซ์อีกสี่กรัมกว่าทั้งหมดเนี่ยซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้
ลิสต์อาวุธสงครามบัญชีอาวุธสงครามให้คุณผู้ชมได้เห็นเลย
เพียบเลยอะแล้วทีนี้จากการสอบปากคำนายเอกชัยเนี่ยนะคะเขาก็รับสารภาพ
แต่ว่าแหมตอนสารภาพไปเนี่ยก็ยังมึนเมายาอยู่อะค่ะ
แต่ก็บอกเบื้องต้นนะว่าอาวุธปืนสงครามทั้งหมดเป็นของนายเอกชัย
เพราะว่าผมชอบสะสมมีอาวุธ มีวัยรุ่นนำมาขายให้
ส่วนยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์เนี่ยก็เอาไว้เสพเอาไว้ขาย
ทีนี้คำถามสำคัญคืออ้าวแล้วทำไมมาพักอยู่ในบ้านของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้
เขาก็บอกว่าพ่อเขาเนี่ยเคยเป็นพนักงานป่าไม้
เคยเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้พักอยู่ที่นี่แต่พ่อเกษียณไปแล้ว
ซึ่งตัวเขาเป็นลูกยังไม่ได้ย้ายออกนะคะ
ตำรวจก็นำตัวมาสอบที่สพเอราวันเพื่อที่จะขยายผลต่อ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนสงครามไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตมีกระสุนปืนไม่ได้รับอนุญาต
มีเสื้อเกราะแล้วก็มียาบ้ายาไอซ์ไว้ในครอบครอง
ก็ต้องดำเนินคดีแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนต่อไปด้วยนะคะครับ